สด ใหม่ให้เยอะ

ตื่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดรายการ
ถึงเกี่ยวกับ โตโน่ซึ่ง คุณอนุทินเขาก็บอกโอเคแหละเขาสนับสนุนนะคนดีนะอ๋อ ใช่
อะไรอย่างเงี้นึกออกไหมหรือคุณศรีสุวรรณเขาออกมาแบบว่าน้อยอกน้อยใจค่ะ

แล้วเดี๋ยวอารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดรายการ

เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอ้าไปดู อย่าไปปลุกเขานะลูกนะ